แต่ว่าเรื่องของการไปท่งไปเที่ยวมันก็อยู่ในหัวใจอยู่ในสายเลือดของใครหลายคนอยากจะไปเที่ยวกันเต็มที่แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนค่ะก็เลยอยากจะพาไปเที่ยวทะเลกันหน่อยไปเที่ยวทะเลแล้วถ้าเกิดไปเป็นแก๊งอ่ะกับเพื่อนมันสนุกสนานจะทำกิจกรรมจะทำนู่นจะทำนี่อุ้ยยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่แต่ระวังนะคะอุบัติเหตุมัน
นะ โอ้ยกะว่าแบบจะโดดแบบเท่

น้องเขาตกไปในน้ำแล้วก็ขึ้นมาได้สบายดีนะคะ
คือเขาว่ายน้ำเป็นเนี่ยเขาทำทีว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปเท่ก่อน
แล้วค่อยกระโดดลงไปหรืออะไรประมาณนั้นแหละนะ
แต่ขยับตัวนิดเดียวมันวืดคือตรงนั้นมันมันลื่นนะคะคุณ
เท้าก็เลยแบบพลาดสไลด์ตกลงไปในทะเล
แต่เพื่อนอีกคนคอยแบบเหมือนจะช่วยคุณเห็นไหม
เหมือนจะมีคนช่วยแต่เขาเอามือโหนไว้ไง
แล้วพอมันลื่นไปแล้วเอามือล้างไว้
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแบบผิดองศา
นะแล้วก็หล่นไปกระแทกกับบริเวณเรือด้านข้างอีกแล้วก็ จ๋อม
เอาเป็นว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่เหมาะกับการกระโดดลง
จริงดิฉันว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจกระโดดด้วยอันนี้ไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าไม่น่าจะมากระโดดน้ำตรงนี้นะ
ยังไงก็ฝากเตือนกันเอาไว้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ
บางทีเราแบบเห็นคลิปแบบเท่อยากทำตามอันนี้เข้าใจ
แต่เรื่องของความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนนะ
เราก็ควรจะกระโดดน้ำในจุดที่เขาแบบจัดให้ในการกระโดด
หรือว่าออกไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้อย่างนี้ก็ต้องระวัง
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้แบบที่เห็นเนี่ยเหมือนจะขำ

จริงเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรขึ้นมาหนักกว่าเดิมแบบนี้นะคะ